ส่วนเรื่องการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตันการ

ว่าคณะกรรมการจะมีผลสรุปออกมาอย่างไร
ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยพบสส.
แล้วก็เรื่องของการชนะสูตรอวัยวะจะมีผลอย่างไร

ปรากฏว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่ง
นายตำรวจท่านนี้เป็นพ่อของนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สอง

แต่ปรากฏว่าบุตรชายของเขาที่เป็นนักเรียนเตรียมฐานชั้นปีที่สอง
กลับไปเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วเสียชีวิต
เสียชีวิตโดยผู้เป็นพ่อระบุว่า
จากรุ่นพี่ปีสามจำนวนหกคนที่ลงโทษหรือซ่อมลูกชายตัวเองจนเสียชีวิต
ครอบครัวของคุณพ่อท่านนี้นะฮะ
พันธ์ตำรวจเอกณฑีพัฒน์อังคระพงธิติเนี่ยนะครับ
บอกว่าความสูญเสียทำให้ครอบครัวเศร้าสลดจริง

แล้วก็ปัจจุบันนี้ยังเจ็บปวดกับความสูญเสียอยู่เลย
แต่ว่าตัดใจขอดูแลจิตใจไม่ให้บอบช้ำไปมากกว่านี้นะครับ
แล้วก็เอาเรื่องราวมาเปิดเผยเพื่อที่จะแบบให้สังคมรับทราบ

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับน้องเมย์นะครับ
ทำให้ตัวเองย้อนนึกถึงเรื่องของครอบครัวของตนเองด้วยนะครับ
ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความในใจและเรื่องราวการเสียชีวิตของบุตรชายนี้
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกณธีพัฒน์อังคระพงธิตินะครับ
ภูมิกับการสองกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
เล่าถึงความสูญเสียครั้งสำคัญของครอบครัวเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
บุตรชายซึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สอง
ถูกนักเรียนเตรียมทหารรุ่นพี่ปีสามจำนวนหกคนลงโทษจนเสียชีวิต
ในช่วงนั้นตนเองก็ได้ฟ้องร้องโรงเรียนเตรียมทหารและรุ่นพี่ทั้งหกคน
ต่อสู้กันมานานเกือบสี่ปีจนสุดท้ายได้แถลงขอปิดคดี
บอกว่าไม่ติดใจทั้งคดีอาญาและแพ่งเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ทางครอบครัวต้องแถลงปิดคดีด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็เขาเป็นตำรวจด้วยไงคุณ
ถึงขนาดต้องแถลงปิดคดีบอกว่าเพราะสงสารภรรยากับบุตรชายอีกคน
ที่จบเป็นนายทหารในปัจจุบัน ไม่ต้องการให้ภรรยาหรือแม่ของลูกชายที่สูญเสียเนี่ย
ต้องไปนั่งฟังว่าใครทำอะไรกับลูกจนเสียชีวิตและลูกเสียชีวิตด้วยความเจ็บปวดทรมานหรือไม่อย่างไร
จึงเห็นว่าขอดูแลคนที่เป็นคือคนเป็นคนยังอยู่ขอดูแลใจของคนยังอยู่ไว้ดีกว่า

คือขอดูแลตัวภรรยาเขากับตัวพี่ชายของน้องที่เสียชีวิตดีกว่านะครับ
คือบางทีก็หมดกำลังใจในการต่อสู้กับคดีด้วยนะฮะส่วนนักเรียนรุ่นพี่ทั้งหกนั้นก็ถูกลงโทษตามความผิดไปของแต่ละคนเอาฟังเสียงของผู้เป็นพ่อท่านนี้ครับ
ตัวคุณพ่อเองก็บอกเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเขาเองมาอยู่แล้ว เรื่องของการถูกซ่อมถูกทำลงวินัยเนี่ยนะฮะ โดนมาหมดเหมือนกันนะครับ บอกว่าตัวเองก็เคยให้ทางโรงเรียนกวดขันเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุซ้ำสองหรือว่ามีซ้ำสามซ้ำสี่ซ้ำห้ามาอีกนะครับเมื่อเกิดเหตุขึ้นอีกก็อยากจะวิงวอนให้ทุกฝ่ายหยุด อืม

ขอให้ตรวจสอบเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนจนทำให้น้องเมย์เสียชีวิต
โดยนางอังคณาบอกว่าเบื้องต้นได้รวบรวมข้อมูลไว้แล้วแม้ว่าทางกสมเองไม่ได้เป็นองค์กรในกระบวนการยุติธรรม
แต่มีอำนาจในการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเชื่อว่าหากในอนาคตเกิดกรณีแบบนี้อีก
ซึ่งจริงๆไม่มีใครอยากให้เกิดในอนาคตอีกนะ ก็พร้อมที่จะตรวจสอบและส่งรายงานไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการทันทีครับ
ดูความคืบหน้าด้านการสอบสวนคดีครับพลตำรวจตรีวัฒนราวัฒนรายี่จันทร์รักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกเจ้าของคดีเนี่ยนะครับ
บอกว่าทางตำรวจกำลังรอผลชนะสูตรพลิกศพจากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้ง
พร้อมรอทางโรงเรียนเตรียมทหารส่งพยานบุคคลเพิ่มเติมและยังต้องเดินทางไปตรวจสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งด้วย
คือตอนนี้พยานบุคคลเรียกมาสอบเป็นสิบ สิบปากนะครับก็ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์นะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจได้สอบปากคำนักเรียนและก็ทหารปกครองไปแล้ว รวมไปถึงผู้ปกครอง ส่วนพยานต่างๆที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องรอทางโรงเรียนเตรียมทหารประสานมา
เนื่องจากมีข้อตกลงในการปฏิบัติงานระหว่างทหารและตำรวจอยู่ ประเด็นหลักคือต้องรอผลชนะสูตรพลิกศพเพื่อจะได้รู้สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
ผลชนสูตรตอนนี้นะคะจากจุดแรกซึ่งเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสำนักงานพยาธิวิทยาก็กำลังตรวจสอบอยู่ ครับ
ครั้งแรกเนี่ยออกไปแล้วตอนที่เสียชีวิตใหม่ๆเลยวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะแล้วก็ตอนนี้ผลที่ตรวจสอบอีกครั้งก็คือตรวจสอบอวัยวะที่แยกชิ้นส่วนออกมา
ทยอยออกมาเป็นระยะ ในขณะที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็กำลังตรวจสอบใช้เวลาอีก เจ็ด วันเช่นกัน
ก็คือจะต้องรอผลของการตรวจสอบว่าสองที่นี้ตรงกันหรือเปล่า
คือขอใช้เวลา เจ็ด วันนับตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง นะที่ไปรับชิ้นส่วนอวัยวะนะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จสำหรับผลการตรวจชนะสูตรเนี่ยปลายเดือนนี้
รอนะฮะสังคมรอคำตอบเรื่องนี้กันอยู่นะครับ